น้องเดียค่ะเป็นผู้ชายอายุยี่สิบปีนะคะ
ถูกรุมทำร้ายร่างกายจากกลุ่มวัยรุ่นประมาณ เจ็ดถึงแปด คน
คดีเกิดขึ้นสิบห้าพฤษภาคมที่ผ่านมาช่วงเวลานั้นค่ะ
น้องบอกว่าได้รับบาดเจ็บหนักโดยเฉพาะบริเวณศีรษะเนี่ยนะคะ
คุณแม่บอกว่าผ่านมาสองสัปดาห์แล้ว
เมื่อวานนี้ค่ะ กลุ่มบุคคลที่ถูกออกหมายจับในข้อหาทำร้ายร่างกายน้องเดีย
มากับทนายมามอบตัวแต่ให้การภาคเศษนะคะ
ความคืบหน้าคดีนี้ค่ะซึ่งเกิดขึ้นที่จังหวัดประจวบคิริขัน
น้องเดียอายุยี่สิบปีเป็นชาวบางสะพานถูกรุมทำร้ายร่างกายจนศีรษะยุบ
มีเลือดออกในสมองแม่เอาเรื่องนี้มาโพสต์นะคะ
ล่าสุด นายอภินันอายุ ยี่สิบสาม ปีคนที่ถูกกล่าวหาตามหมายจับศาลจังหวัดหัวหิน
ข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและเพื่อนอีกสองคนประมาณอายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีค่ะ
ได้ติดต่อขอเข้ามอบตัวกับทนายความแต่ยังคงให้การภาคเศษทั้งสามคนนะคะ
เปิดเผยว่าทั้งสามคนปฏิเสธเรื่องอาวุธปืนและอยู่ระหว่างการสอบสวน
โดยเจ้าหน้าที่แยกทั้งสามคนออกไปสอบสวนเดี่ยวนะคะ
ทั้งนี้อยู่ระหว่างการขอสารเพื่อจับกลุ่มผู้เกี่ยวข้องในคดีนี้ทั้งหมด
ซึ่งมีอยู่ประมาณเจ็ดคนและรอการสอบปากคำ
รวมถึงวัตถุพยานต่างๆก่อนดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปค่ะ